ต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้ค่ะปุ๋ยไฟล์นัทพัฒน์นะคะ
บอกเลยตั้งแต่ถูกขอแต่งงานไป
สาวทั้งประเทศอิจฉาอิจฉานะคะ
แต่ว่ามันก็ดันมีเรื่องสุขภาพเข้ามา
คุณผู้ชมค่ะจากที่เราได้รายงานข่าวไปนะ
ปุ๋ยไฟล์เนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งผ่าตัดหมอนรองกระดูก
คอแตกแบบกระทันหัน
ดูจากอาการแล้วคุณผู้ชมค่ะฟังเสียงโรคเนี่ย

ล่าสุดเขาเจ้าตัวโพสต์ภาพหลังเข้าไปเช็คอัพร่างกาย
พร้อมขอบคุณคุณหมอที่รักษาเธอเป็นอย่างดี
อัปเดตอาการตอนนี้ค่ะกล้ามเนื้อน่ะไม่อ่อนแรงแล้วนะจ๊ะ
ไม่ปวดแผลแล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะโทรศัพท์ไปสอบถามปุ๋ยไฟล์ค่ะ
เธอใจดีนะให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกค่ะ
ว่าตอนนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่จากที่เคยคิดว่าโอ้โหต้องเป็นอัมพาตแน่เลย
แต่พอผ่าตัดนะคุณผู้ชมค่ะผ่านมาสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเริ่มกลับมาปกติดีแล้วก็หายทันงานแต่งเตรียมเลิกไว้นะคะ
เดือนธันวาคมนี้แล้วก็ขอให้หายทันงานแต่งจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นการผ่าตัดใหญ่สุดในชีวิต แล้วก็วิธีการ
เปิดด้านหน้าคอหลายๆคนถามว่าพี่ตามดูแลเป็นยังไงบ้างพี่ตามแบบเดินตามไหมก็คือก็ตามสมชื่ออะแกตามทุกย่างก้าวเลยแกกลัวล้มเดือนธันวาคม เดี๋ยววันไฟจะบอกอีกทีนึงเพราะ ว่าเอ่อมันต้องดูฤกษ์ก่อนเนาะพี่แจ็คเนาะ ที่แบบ เอาเอาแบบเอาดูฤกษ์ละเอียดนะแล้วก็ไม่รู้โควิดมันจะเป็นยังไงของมัน ค่ะ ได้ค่ะ อืมอืม ใช่
คุณตามตามสมชื่อนะคะอ้าวเขาก็แฟนกันคุณรักกันคุณ
ส่วนประเด็นล่าสุดค่ะที่คุณแม่ของปุยฝ้ายนั้นโดนปลอมไลน์ไปขอเงินเพื่อนบ้านคุณผู้ชม
เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ชี้แจงแบบนี้แล้วก็เอารูปลายที่ถูกปลอมนะเป็นรูปแม่นะคู่กับฝ้ายเนี่ยด้วยคุณผู้ชม
เขียนประกาศฝากเตือนภัยไว้เลยว่าอย่าโอนอย่าเชื่อเด็ดขาด
ไฟล์เล่าให้เราฟังว่าตอนนี้คุณแม่ได้ไปแจ้งความที่สอนออำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาแล้วค่ะ
แถมบอกด้วยนะว่าที่แม่จับได้เพราะอะไรรู้ไหมโจรดันโป๊ะค่ะทักไปยืมเงินสี่หมื่นจากคนที่บ้านติดกันนี่แหละ
เพราะรู้ว่าไม่ใช่ไลน์ของแม่ไฟล์นะก็เลยส่งไลน์ไปแบบไปว่าไปต่อว่านิดหน่อยแบบนี้เออนะคะเอาไปฟังกันค่ะ
จุดใต้ตำต่อคือคนที่เขาปลอมไลน์เขาไลน์มาหาคนข้างบ้านแม่ไปพอดี
เอา เพื่อไปยืมเงินมันก็เลยโป๊ะแตก
ตอนนี้แม่ก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดใครเผลอโอนไปเนี่ย
ทำไงดีคะต้องเสียใจกับเขาด้วยเลยอะ
แต่ว่าคือไฟก็เลยต้องรีบเตือนเขาว่าไม่ใช่นะ เรื่องแอบอ้างไปยืมเงินเนี่ยไม่ได้เลยนะคุณผู้ ชม เออนะคะต้องเอาเรื่องนิดนึงละกัน ไม่ได้เลย